คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งคือ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องคลี่คลายปมปริศนาการตายตรงนี้ให้ได้นะครับ
เพราะว่ามีกลุ่มนักท่องเที่ยว
ไปเที่ยวที่เกาะล้านที่รีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ก็คงจะดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอลดื่มเหล้าดื่มเบียร์สังสรรค์กันตามปกติ
แต่ปรากฏว่ามีคนคนหนึ่งคุณ
เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำในสภาพเปลือย

ส่วนเพื่อนอีกสองคนที่ไปด้วยกันคุณ
คือเมาเลยฮะ เมาแอไม่รู้เรื่องเลยว่ามีคนเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
และตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุปรากฏว่า นักท่องเที่ยวอีกสองคน
ที่มาด้วยกันกับคนตายและอยู่ในอาการเมาเนี่ย
ยังให้การไม่ได้คุณ เพราะยังเมาค้างอยู่นะฮะ
ตำรวจสพเมืองพัทยาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่มูลที่
สว่างบริบูรณธรรมสถานเข้าตรวจสอบภายในรีสอร์ทแห่งนี้
ที่หาดสังวานเกาะ บ้านเกาะล้านตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เป็นกระโจมสีขาวนะฮะเป็นห้องพักในรีสอร์ทเนี่ยนะครับ
ตรวจสอบในห้องน้ำคุณพบผู้เสียชีวิตนอนเปลือยกาย
ทราบชื่อก็คือนางสาวสสิประพาเสบรีอายุ ยี่สิบหก ปี
ตรวจสอบตามร่างกายไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
พนักงานสอบสวนก็เลยต้องปลุกเพื่อนของผู้ตาย
ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมห้องอีกสองคนเป็นชายหนึ่งคนผู้หญิงอีกหนึ่งคน
ขึ้นมาสักถามปรากฏว่าทั้งสองคนยังอยู่ในอาการมึนเมาอยู่เลยคุณ
วงเงียมึนเมาพูดจาวกวนนะครับ
ให้การเพียงว่าก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนนี้ทั้งหมดนั่งดื่มสุรากัน
ต่างคนต่างเมาดื่มกันในห้องพักเมาแล้วก็เออโอเคไม่รู้เรื่องแล้วเออ
แต่ละคนไม่รู้เรื่องแล้วใครเป็นอะไรยังไงนะฮะ
กระทั่งตัวของนางสาวสสิประพาเนี่ยขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะฮะ
แล้วเพื่อนก็เพิ่งมารู้นี่แหละ ว่านางสาวศศิประภาเนี่ยเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำนะครับ ค่ะ
ตำรวจได้ส่งตัวเพื่อนผู้ตายทั้งสองคนไปที่โรงพยาบาลเกาะล้านคุณ
เพื่อไปดูอาการหน่อยสิเมาค้างอะไรพวกนี้นะฮะ
แล้วก็เรียกมาสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
การเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะฮะ
ก็ไม่รู้ว่าดื่มกันหนักขนาดไหนนะครับ
ใน คืนเมื่อคืนนี้หรือว่ามันมีเหตุอื่นด้วยหรือเปล่า